กลายเป็นดราม่าจริงเลยหลังจากที่ทางด้านของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ออกมาพูดในประเด็นเรื่องของเรือ
ถ้าอยู่กลางทะเลแล้วคนหนุ่มจะขึ้นเรือเอาตัวรอดก่อนก็ไม่ใช่
ควรจะเสียสละให้ถ้าเกิดว่ามีคนแก่มีเด็กมีผู้หญิงให้ได้ไปก่อน
กลายเป็นดราม่าไม่จบไม่สิ้นจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้
แล้วก็เลยทำให้มีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่ะคือวันนั้นเนี่ย
ท่านเสรีเนี่ยยังบอกด้วยว่าก้าวไกลเนี่ยต้องเสียสละกลายไปเป็นฝ่ายค้าน
สายวันนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลออกมาทวีตเลยค่ะ
ทวีตบอกกูไม่ออก ออกแล้วประชาชนจะเอาอะไร จุดจุดจุดกินอ่า
ต่อมามีการทวิตต่อด้วยนะคะบอกว่าสู้กับคนหน้าด้านต้องหน้าด้านกว่าเท่านั้น
โอ้โหทีมข่าวของเราก็เลยมีการพูดคุยกับคุณวิโรจน์กันหน่อยนะคะ
คุณวิโรจน์บอกนี่ยืนยันไอ้ที่ทวีตอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดเลย
แต่แค่เป็นจุดยืนเดิมที่ย้ำว่าต้องอดทนแล้วก็ไม่ยอมแพ้
ไปตามที่ฝ่ายอำนาจนิยมกลุ่มทุนผูกขาดหรือเครือข่ายอุปถัมภ์ต่างๆพยายามทำให้เดินออกไป
ระบุแบบนี้ด้วยนะคะว่าที่ท่านเสรีพิสุทธิ์พูดไปก็ถือว่าเป็นการพูดตามสไตล์ของท่านตามปกติแหละ
อยากให้ใจกว้างอย่าไปจับประเด็นอะไรที่มันคลางแคลงใจภารกิจข้างหน้ายังอีกยาวไกล
พรรคร่วมต้องเดินหน้าจับมือกันไปให้แน่นไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าไม่ว่าผลของการหารือต่างๆที่มีการประสานไปโดยเพื่อไทย
พรรคก้าวไกลจะขอให้เกียรติในฐานะที่ทางด้านของเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้
ไม่ลังเลหรือคิดในทางลบ ยังคงเชื่อใจและให้กำลังใจ รวมไปถึงทุกพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
แม้จะมีหลายฝ่ายออกมาวิเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้
รวมไปถึงคุณชูวิทย์ที่บอกว่าจะมีการหัวจัดตั้งรัฐบาลกัน
ก็วิเคราะห์กันไปตามประสบการณ์นั่นแหละ
รวมถึงการเทียบเชิญหลายๆพรรคก็เหมือนกับก้าวไกล
ที่บอกว่าพยายามจะผลักก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านเอ๊ะแบบนี้
คุณวิโรธว่ายังไงลองฟังค่ะ
ผมมองจริงๆว่าเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือกลุ่มทุนผูกขาด
กลุ่มมือที่มองไม่เห็นที่เป็นเครือข่ายอุปถัมภ์ของ คนที่ก่อรัฐประหารมา
คณะที่ก่อนบริหารมาซึ่งคนเหล่านี้ก็อ้างนั้นอ้างนี้
เพื่อสกัดก้าวไกลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ให้กำลังใจทุกคน
แล้วก็จุดยืนของผมก็คือว่าเราออกไม่ได้ถ้าเราออกปุ๊บนะฮะ
คนที่ก่อรัฐประหารนี่สืบทอดอำนาจต่อทันทีเลยนะ
แล้วคราวนี้ความหวังที่จะลืมตาอ้าปากที่จะเป็นระบบเศรษฐกิจของทุกคน

ในประเด็นที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หรือว่าป๊าเสรีเนี่ย
เปรียบเปลยการเมืองสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับเรือที่กำลังจะล่ม
เรือที่มีรูรั่ว กับคนหนุ่มสาว ค่ะ
ควรเสียสละให้กับคนเท่าคนแก่เด็กและผู้หญิงก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เช่น คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล หรือเจ๊เจี๊ยบที่หลายคนเรียกนะฮะ
เจ๊เจี๊ยบอดีตสสพรรคก้าวไกลครับ
ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์เมื่อครั้ง แปด พรรคร่วมนัดประชุมกันครั้งแรก
และมีคลิปการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
พร้อมระบุเป็นภาษาอังกฤษ ว่าฉันอยู่ข้างคุณเมื่อเวลาแย่
และเพื่อนก็หาไม่เจอ เหมือนสะพานข้ามน้ำที่มีปัญหา
ฉันจะวาง นี่นะฮะผมขอดูข้อความเต็มๆหน่อยนะนี่ฮะ
คือเหมือนกับว่าคือเพื่อนก็หาไม่เจอเหมือนกับสะพานที่แบบ
มันเต็มไปด้วยน้ำที่มันท่วมถาโถมเข้ามาอะไรต่างๆเหล่านี้
และนอกจากนี้ก็มีโพสต์เพิ่มเติมบอกว่า คนที่ควรจะเสียสละ
คือคนแก่ใกล้ตายโอ้โหข้อความตัวเบอร์เริ่มเลยฮะ
คุณปลอดประสบสุรสวดีแก่นำพักเพื่อไทยโพสต์ยาวเลยครับ
และช่วงหนึ่งบอกว่าร่วมสามัคคีกันทำงานไม่ใช่ไล่ส่งกัน
ผมขออนุญาตท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ผมอยากจะเน้นเรื่องคุณธรรมและมารยาทแบบไทยหรือแบบสุภาพบุรุษ
ท่านคงจะหลุดปากออกไปโดยไม่ตั้งใจเพราะโดยประวัติแล้วท่านเป็นผู้ที่เสียสละ
แม้แต่ชีวิตก็เคยมอบให้กับประเทศชาติมาแล้ว
อีกเรื่องคือการพูดใส่หน้ากันท่านก็ถูกวิจารณ์อีกเหมือนกัน
ท่านมีเพียงเสียงเดียวได้รับเกียรติเชื้อเชิญจากพรรคก้าวไกล
ซึ่งมีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง และเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
แต่กลับพูดเหมือนไล่เขาต่อหน้าน่าจะไม่ค่อยเหมาะสม
มีหลายคนแสดงสัญลักษณ์ทางมือขอให้ท่านหยุดพูด
มีคนหนึ่งพยายามดึงท่านลงไปด้วยซ้ำกรุณาเถอะครับ
เขากำลังใช้ความสามัคคีสร้างรัฐบาลเพื่อทำงาน
ไม่ใช่ใช้วิธีแบ่งแยกเลือกข้างเพื่อให้ใครได้ประโยชน์
ด้วยความเคารพต้องขอโทษที่เอ่ยชื่อท่านและแสดงความคิดเห็น
นี่เป็นมุมของคุณปลอดประสบสุรัสวดีแกนนำพรรคเพื่อไทยนะฮะ
อาจารย์สมสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตโพสต์ข้อความ
ถ้าเรือล่มกลางทะเลต้องให้คนหนุ่มรอด
เพราะเขายังมีเวลาที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองอีกมาก
การที่ก้าวไกลยอมถอยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือน้ำใจ
และการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ไม่ควรได้รับการตอบแทนโดยผลักออกเป็นฝ่ายค้าน
นี่ก็เป็นการรวบรวมประเด็นที่มีการโพสต์
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีของการเปรียบเปรยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เรือที่กำลังจะล่มกับคนที่ต้องเสียสละฮะ

ฉันแอบเข้าไปดูล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
บอกว่าอนาคตลูกที่เราต้องร่วมรับผิดชอบมันไกลกว่าเรื่องผัวเมียมากมายนัก
คิดสิคิดและแฮชแท็กไว้ด้วยว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง นะคะ